ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่ต้องเตือนภัย

มีหน่วยงานท้องถิ่นในจังหวัดปฐุมธานี
แจกจ่ายน้ำยาฆ่าเชื้อ
ที่เป็นลักษณะของน้ำยาทำความสะอาด
ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ปรากฏว่าน้ำยาฆ่าเชื้อที่แจกไปเนี่ยค่ะมันเป็นน้ำใสเหมือนน้ำเปล่าน้ำดื่มเลย
แล้วก็ใส่ขวดโดยที่ไม่ได้ติดฉลาก
บ้านพอรับไปไปวางไว้บนโต๊ะใกล้ใกล้กับขวดน้ำดื่ม
แล้วคนในบ้านไม่รู้ค่ะหยิบขวดน้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยมาดื่ม
แล้วน้ำมันเป็นใสปรากฏว่าต้องเข้าโรงพยาบาลต้องล้างท้อง
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติบอกว่ามีหกรายแล้วนะคะอย่างน้อย
ที่ไปล้างท้องที่โรงพยาบาลเพราะมันเป็นใสแบบนี้
คือไอ้น้ำยาขวดนี้ที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่ามีฉลากแล้ว

แต่ตอนแรกแรกที่เขาไปแจกเนี่ยเขาใส่รถไปเหมือนกับรถบรรทุกน้ำไปแจกที่บ้านอะ

แล้วบ้านไหนอยากได้ก็หาอะไรมากรอกใส่
แล้วบางทีคือแล้วเป็นขวดอย่างนี้ขวดน้ำธรรมดา แล้วคนไม่รู้
คนที่บ้านคนอื่นเขาไม่รู้เขาก็บางคนเอาถังมาใส่อย่างนี้
ใช่ค่ะคือเป็นข้อมูลจากหน่วยศัลยกรรมอุบัติเหตุโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติออกมาเตือนนะคะ
ว่ามีหน่วยงานราชการท้องถิ่นไปแจกน้ำยาฆ่าเชื้อโควิดสิบเก้าครับ
แล้วก็หลายคนก็เอาขวดไปใส่เองแล้วก็มันไม่มีฉลาก
บางทีเขาก็ใส่ขวดให้แต่ขวดที่ใส่ให้มันเป็นขวดใสเหมือนขวดน้ำดื่ม
แล้วตัวน้ำมันเป็นน้ำใสเหมือนน้ำปกติเลยอะค่ะ
แล้วคนเข้าใจผิด ดื่มเข้าไปเลยน้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ย
มีอาการคลื่นไส้อาเจียนแสบร้อนตามคอแล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะ
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกตบอกว่าณตอนนี้มีหกรายแล้ว
ว่าเดี๋ยวมีอีกมีเข้ามาเรื่อยค่ะ
หนึ่งในคนที่ดื่มน้ำยาฆ่าเชื้อเข้าไปชื่อในบอยเป็นนามสมมุติ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะเมื่อยี่สิบเก้ามีนาคม
มีตัวแทนอบจปฐุมธานีนำรถบรรทุกน้ำยาฆ่าเชื้อโควิดสิบเก้า
แจกจ่ายให้กับชาวบ้านในพื้นที่
ชาวบ้านเขาก็อยากได้เขาก็เอาขวดพลาสติกอะไรก็ได้ที่อยู่ในบ้านนะคะ
บางทีก็เป็นน้ำดื่มเป็นน้ำอัดลมอะไรแบบนี้นะ
ไปรองไปรองน้ำยาฆ่าเชื้อปิดฝาเอากลับบ้าน
กรณีของในบอยนามสมมุติคนนี้คือลูกชายเอายาฆ่าเชื้อกรอกขวดน้ำที่อยู่ในบ้าน
แล้วเอามาวางไว้บนโต๊ะไม่บอกใคร เขาบอกว่าเขาหยิบดื่มเลย อืม โอ้โห
ไม่รู้เพราะสีมันสีใสเหมือนน้ำธรรมดา
พอดื่มไปปุ๊บโอ้โหมันรสชาติเฝื่อนค่ะ
มันเหมือนกับน้ำที่ยังไม่กรองอะแล้วมันก็รู้สึกแสไปหมดตั้งแต่คอไล่ไปจนถึงกระเพาะ

พอเรากินข้าวเสร็จเราก็จับมากระดกกิน
ก็โอ้โหด้วยความหิวแล้วก็ซัดไปพอสมควรกับครึ่งขวด

ว่าเป็นยาฆ่าเชื้อ

ขึ้นรถแล้วขับไปโรงพยาบาลแพทย์รังสิตเลย

ชาวบ้านในพื้นที่อีกคนนึงนะคะ

น้ำยาฆ่าเชื้อของอบจปฐุมธานีที่เอามาแจกจ่าย

ชาวบ้านก็เลยเอาขวดน้ำดื่มที่บ้านนี่แหละ

น้ำอัดลมคือขวดที่มีเองอยู่ในบ้าน

แล้วคนในชุมชนเป็นผู้สูงอายุซะเยอะ

แล้วหยิบมาดื่มด้วยความเข้าใจผิด

ยืนเรียงแถวเอาลักษณะนั้น
ก็มาเอานี่แหละเขาก็กะว่าเอาไปแล้วก็ใส่ฉีดในบ้านอะไรอย่างเงี้ยใส่ฉีดในบ้านทีนี้เขาก็วางไว้

เปล่ากับน้ำยาฆ่าเชื้อต่างกันยังไง
น้ำยาฆ่าเชื้อถึงแม้จะใสแต่มันจะขุ่นค่ะ
มันไม่มีกลิ่นรสชาติเฝื่อน
คนที่แพ้รุนแรงจะมีปัญหาต่อระบบภายในของร่างกายนะคะ
ถ้าดื่มเข้าไปน้อยหรือไม่ค่อยแพ้
ก็จะมีอาการแค่แสบร้อนในคอคลื่นไส้อาเจียน
คุณหมอแนะนำแบบนี้อย่าอาเจียนออกมาเองนะคะ
พยายามที่จะอาเจียนออกมาเองคุณหมอบอกว่าอย่าทำแบบนั้น
เพราะการอาเจียนเป็นการทำให้บาดเจ็บซ้ำ
นึกง่ายสมมุติเรากินน้ำกรดเข้าไป
มันก็กัดคอกัดไส้กัดอะไรไปแล้วใช่ไหมอืม
พยายามจะอ้วกออกมามันย้อนกลับมากัดอีกรอบนึง
ก่อนจะอ้วกนึกออกป่ะ อ๋อก็เป็นซ้ำอีกรอบ
ถูกใช่อย่าทำแบบนั้นค่ะนะคะ
วิธีการก็คือให้รีบไปหาหมอค่ะ
อย่าพยายามกินไข่ขาวกินน้ำเยอะแล้วอาเจียนออกมาเอง
ห้ามนะคะห้ามเด็ดขาดให้ไปหาหมอเลยให้เร็วที่สุดนะคะ
ก็เลยแนะนำแบบนี้ค่ะ หนึ่งคือให้แยกบรรจุภัณฑ์ ครับ
ให้ขวดที่เอาไปใส่น้ำยาฆ่าเชื้อมันต่างจากขวดน้ำที่คุณมีอยู่ในบ้าน
แนะนำหน่วยงานท้องถิ่นที่เอาไปแจกอะค่ะใส่สีอะไรลงไปหน่อย
ให้สีมันต่างจากน้ำเปล่าให้มันไม่ใสอะค่ะ
เป็นสีที่คนเชื่อว่าไม่กินเช่นสีเขียวสีน้ำเงินเข้มอะไรอย่างนี้นึกออกมา
ที่มันไม่ใช่น้ำที่คนเขาดื่มกันปกติอะไรแบบเนี้ยให้ใส่สีลงไปด้วย
สมสีไปหน่อย ใช่และสำคัญมากก็ต้องแปะฉลากให้ชัดเจนว่านี่คือน้ำยาฆ่าเชื้อนะ
เพราะว่าพวกสารอันตรายสารพิษหรือว่ายาฆ่าแมลงพวกนี้บางทีก็ใส่สีใส่กลิ่นไปแรงนะ
ใช่ให้คนรู้เห็นถึงความแตกต่างครับ